มีเรื่องสองเรื่องเรื่องประเด็นการรุกป่า
ซึ่งไม่อยากให้หายไปครับ
เพราะถึงแม้ว่าจะมีคดีสำคัญอื่น
มาขัดจังหวะมาชิงพื้นที่ข่าว
บนหน้าหนังสือพิมพ์บนจอโทรทัศน์ แต่เรื่องสองเรื่องที่คนยังต้องตามกันอยู่เรื่องการบุกรุกป่า การบุกรุกป่านี่มีสองประ
ใหญ่ประเด็นที่เขาใหญ่เนี่ย เรื่องยังไม่เงียบนะครับเพราะว่า มีข่าวออกมาที่ทำให้เราต้องติดตามต่อดูทีละจุดนะครับ
จุดที่เขาใหญ่กรณีจากการปฏิบัติการแจ้งความดำเนินคดีสองพ่อลูก
คุณสุนทรวิลาวัน อดีตรัฐมนตรีอดีตสส
กับรัฐมนตรีช่วยกนกวรรณ ข้อหาบุกรุกพื้นที่อุทยานเขาชาติ
เขาใหญ่ ในเขตอำเภอปราจีน
ดูรายละเอียดที่พันเอกพงเพชรเกศสุภะ ให้สัมภาษณ์ก็คือว่า
ท่านบอกว่าขณะนี้มีประชาชนจำนวนมาก แจ้งเบาะแสการกระทำผิดบุกรุก
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตั้งแต่ด่านเนินหอมอำเภอเมืองปราจีน
ไปจนถึงอำเภอประจันตคาม ทั้งการบุกรุกเปิดพื้นที่ใหม่
การสร้างสถานที่ขวางทางน้ำการขุดบ่อทรายส่วนใหญ่เป็นนักการเมือง
และผู้มีอิทธิพล กอรมนกำลังตรวจสอบข้อมูลว่า
มีความเชื่อมโยงกับใครบ้างเพื่อจะแจ้งความดำเนินคดี
คดีนี้มีความรอบครอบเพราะนักการเมืองและผู้มีอิทธิพลที่บุกรุกอุทยาน
เขาใหญ่ไม่ใช่คนธรรมดา บางแปลงตรวจสอบแล้วพบว่าบุกรุก
ขึ้นรูปแปลงแล้วแต่เมื่อไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กลับพบว่า ข้อมูลหายไปจากระบบเอออย่างนี้ก็มี
ขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการทำคดีหลายราย
โดนข่มขู่แล้ว โดนข่มขู่แล้ว ส่วนแปลงที่บุกรุกจะจับกุม
ดำเนินคดีกว่ายี่สิบสี่ไร่ ของนายสุนทร และนางสาวกนกวรรณ
สองพ่อลูกตระกูลวิลาวัน ต้องว่ากันตามกฎหมาย
และต้องให้เวลาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมที่ดินกรมอุทยาน
ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นประเด็นนี้
ผมคิดว่าต้องตรวจสอบย้อนหลังเพราะ สองสามวันก่อนมีเจ้าหน้าที่
เกษียณไปแล้วเนี่ยเขามาให้ข้อมูลน่าสนใจ
เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ ที่ทำกันมาเนี่ย
เพราะว่าผลตอบแทนผลประโยชน์มันสูง
ท่านได้ยินคำว่าสิบชักหนึ่งไหมครับ
คือหมายถึงว่าถ้าออกโฉนดให้สิบไร่
เอาไปเลยหนึ่งไร่ หนึ่งไร่ราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นประเด็นคาราคาซังอยู่
มาเรื่องของคุณปารีณาไกรคุป ล่าสุดมีเห็นหัวข่าวนี้ครับ
สปกอุ้มปารีณายกทีมชี้แจงสภาคืนที่แล้วไม่ผิด นี่ข่าวมาจากวงประชุมของกรรมาธิการปปช.
ของพลเรือเสรีพิสุทธิ์ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ คือเมื่อวานเนี่ยคุณประเสริฐมาลัย
รองเลขาธิการ ปฏิรูปที่ดิน กับคุณนพดลตันติเมคินผู้อำนวยการ สำนักกฎหมายสกก.
ไปชี้แจงกับกรรมธิการ รองเลขาเนี่ยชี้แจงว่าเบื้องต้นคุณปรินาได้ส่งคืนที่ดิน
เป็นสปกครบหมดแล้ว แล้วก็จะมีการสำรวจว่าทรัพย์สินในที่ดินใช้ประโยชน์ได้หรือไม่ยังไง
อันนี้ก็เป็นรายละเอียด ส่วนผอนพดลเนี่ย ชี้แจงว่าการยึดที่ดินสปกที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย
ถ้าหากทรงคืนกลับให้สปก.ก็ถือว่าตรงตามเจตนารมณ์แล้ว เพื่อให้สปก.จัดสรรที่ดินให้กับเกษตรกรต่อไป
ไม่มีบทลงโทษตามกฎหมายสปก เห็นไหมฮะไม่มีบทลงโทษตามกฎหมายสปกแปลว่ายึดแล้วจบกัน
แต่นี่ห้อยติ่งไว้อย่างนี้ เว้นแต่จะมีความผิดในที่ดินตามกฎหมายอื่นๆยืนยันว่าการดำเนินการเรียกคืนที่ดินสปก.
ดำเนินการตามมาตรฐานเดียวกันทุกกรณีไม่แตกต่างกัน
ไอ้ตรงที่บอกว่า เว้นแต่จะมีความผิดที่ดินตามกฎหมายอื่น
นี่แหละที่ยังรออยู่ว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาจะชี้ออกมายังไง
นี่เป็นประเด็นร้อนสองเรื่องผมถึงบอกว่า ไม่อยากให้ข่าวเรื่องปล้นทอง
ไม่อยากจะให้ข่าวเรื่องนายไอหีบเหล็กไม่อยากจะให้ข่าวใหญ่ๆทั้งหลาย
ไม่ว่าจะเรื่องในสภา มากรบ ข่าวบุกรุกป่า เพราะถ้ามากรบข่าวก็เงียบ
พอข่าวเงียบเรื่องก็เงียบพอเรื่องเงียบเรื่องก็ไปไม่ถึงไหน
พอเรื่องไปไม่ถึงไหนในที่สุดคนก็ลืมแล้วสุดท้าย ทุกอย่าง ก็เหมือนเดิม
ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็คาราคาซังไปอย่างนั้น
ฉะนั้นวันนี้ต้องตามให้กำลังใจเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะ พันเอก พงเพชรเกศสุภะ พลเพชรเกศสุภะ
ฉะนั้น อยากเอารูปของพันเอกพงเพชรเกศสุภะทีมงานส่งรูปมาให้อีกทีเถอะ
พื่อจะให้กำลังใจเพราะว่า ชื่อเรื่องของพันเอกพงษ์พัฒน์เกศสุภะ
ที่ท่านเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์การประสานงานปฏิบัติที่สี่กองอำนวยการกรมนเนี่ย
คนนี้ เอาจริงเอาจังกับเรื่องลุยบุกลุกป่า มาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่คอสชเข้ามาใหม่ๆท่านก็ดำเนินงานมาตลอด
ตอนนี้คสช.พ้นไปแล้วแต่ตำแหน่งนี้ยังอยู่เป็นแค่พันเอกเท่านั้นแหละครับ
แต่ว่ากล้าที่จะงัดสู้กับผู้มีอิทธิพลทั้งหลายได้ขอคารวะมาด้วยวันนี้ครับ
นี่คือเรื่องราวของขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
อาจารย์ก็ต้องย้ำไว้นะเพราะว่าคดีอาชญากรรมเนี่ยปิดคดีได้มันก็จบ
แต่อย่างที่อาจารย์บอกพวกรุกที่ดินเนี่ยมันยังปิดไม่ได้มันก็ยาวดิฮะ
ก็เรื่องนี้ก็ต้องต้องให้กำลังใจหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐเขา หนังสือพิมพ์ข่าวสดเขา ยังก่อติดอยู่นะ ครับ ครับครับใช่
ถึงแม้ว่าพื้นที่ข่าวจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้เยอะแยะแต่ว่าเขายังก่อติดอยู่
นี่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐยังเป็นพาดหัวรองอยู่นะครับ
อิทธิพลคุกคามเจ้าหน้าที่คดีเขาใหญ่เนี่ยนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ